อันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับทางการเมืองสักนิดสักนิดแหละ
ไปที่ราชบุรีคุณผู้ชมครับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
เขาได้รับแจ้งบอกว่าช่วยไปตรวจสอบตรงนี้หน่อย
หมายนี้อาจจะมีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
พอไปปั๊บโอ้โหชุดนี้เกือบโดน
กำลังบุกลุกนะคะ โดยไม่มีหมายศาล

คุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปบ้านของคนอื่น ไม่ใช่ฟังผมก่อน

คุณต้องออกจากราชการ

ก็ไปหาดิคุณปีนเข้าไปตรงไหนคุณเดินเข้าไปดิ

ของหาย คุณเข้าไปตรงไหนคุณก็ไปหาดิ

แต่ตอนนี้ต้องมาดูกันว่าเหตุการณ์เป็นไง
คุ้นเสียงไหม กำลังบุกรุกนะคะโดยไม่มี
คุณผู้ชมคุ้นเสียงไหม

เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ

ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามทุจริตการเลือกตั้ง

สี่นายด้วยกันได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า

มีกลุ่มบุคคลเขารวมตัวกันที่บ้านหลังหนึ่ง

ไปถึงพบกลุ่มบุคคลจริงครับแล้วก็

คนดังกล่าววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ไล่ตามไล่ตาม

กลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนเข้ามาล็อกตัวสิบ

บาดเจ็บที่คอกับหัวเข่าและพบ

นะครับซึ่งเป็นปืนหลวงด้วยหาย
ครับ ก็เลยขอกำลังเสริมจาก

นะครับบอกว่าตำรวจน่ะ

แล้วก็ไปเจอเมื่อกี้คุ้นเสียงแล้วใช่ไหมนาง

มางานวันเกิดแล้วเถียงกันดุเดือดทีเดียวครับ ใครทำร้ายร่างกายคะ ใครทำร้ายร่างกายคะ เราถ่ายภาพไว้บ้าง นี่เขาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วไง

เป็นสิบครับ เป็นสิบคน ใช่ครับ

ล็อกตรงนี้ แล้วมาทำอะไร แล้วคุณมาทำอะไรถึงโดนล็อก เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้ชาย เจ้าที่เขาทำงานอยู่นะครับ ค่ะดิฉันดิฉันดิฉันเป็นประชาชนน่ะ คุณอย่าว่าดิฉันนะหมิ่นประมาทดูหมิ่นนะดูหมิ่นว่าดิฉันไม่มีมารยาท คุณอย่า มันไม่ใช่ฮะ ตำรวจเขาซักถามตรงนี้ผู้เสียหายนะฮะ ก็ดิฉันมีดิฉันมีสิทธิในการแสดงออกความคิด
นั่นสิผม ไม่ไม่เกี่ยวกับคดี ไม่ต่อว่าเลยครับไม่มีใครต่อว่าเลย อย่าต่อว่าดิฉันได้ไหมดิฉัน แน่นอน

ได้ออกจากราชการแน่ นะ

การบุกลุกยามวิการ นาง

ว่านะครับเจ้าหน้าที่บุก

ไปลงบันทึกประจำไว้ประจำ

กล่าว หลังจากนั้นนะฮะหลัง

เข้าตรวจสอบปืนที่ตกอยู่นะครับบริเวณบ้าน

ว่า มีการขึ้น
อำเภอโพธาราม

ว่าเจ้าหน้าที่บุกลุกนะครับไปแจ้ง
ความที่สพเขาดินเดี๋ยวจะมี

ไว้ไปสอบปากคำทั้งหมดครับ